ดูเหตุการณ์กระสุนปริศนาเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
แล้วทีนี้กระสุนปริศนากระสุนเนี่ย
มันไปเจาะกระโหลกศีรษะเด็กชายอายุสิบขวบ
นั่งเล่นกับเพื่อนอยู่ที่สาราแถวบ้านดีเลย
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนะคะและหลังจากนั้นเสียชีวิต

แต่ว่าเบื้องต้นข้อมูลที่ตำรวจได้
บอกว่ากระสุนนี้น่าจะเป็นกระสุนจากอาวุธปืนของเจ้าหน้าที่ทางการ
คือเป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับราชการเนี่ยนะคะ
ที่สาระอเนกประสงค์บ้านโนนพยอมตำบลนางแดด
อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิชาวบ้านเข้ามารวมตัวกันเลยค่ะ
มาพูดคุยมาติดตามข่าวการเสียชีวิตของเด็กชายธนากร
เขาโนนกอกอายุสิบปี
เด็กชายธนากรถูกกระสุนปริศนาเจาะเข้าที่บริเวณขมับซ้าย
ทะลุขวาเสียชีวิตนะคะช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้เอง
ขณะที่นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่กับเพื่อน
โดยกระสุนนัดเดียวกันยังไปถูกแก้มซ้าย
ของเด็กชายวิทยาวัฒน์คุณทะวงศ
เพื่อนที่นั่งติดกันได้รับบาดเจ็บ
ชาวบ้านก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าเด็กชายธนากรเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คือช่วงแรกบาดเจ็บสาหัสก่อนนะคะ
นายสำอางแสงจิตอายุห้าสิบปีเป็นคนเห็นเหตุการณ์เนี่ย
เล่าแบบ นี้บอ กว่าชาวบ้านโนนพยอมประมาณนี้ครับ
ขณะที่เกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ประกอบกับในสาราอเนกประสงค์ไม่ได้เปิดไฟ

มีเพียงแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือของเด็กที่เขาไปนั่งเล่นกันตรงนั้น
ถามว่าทำไมล่ะ ทำไมเด็ก ต้องไปนั่งเล่นอยู่ตรงนั้นน้องยัง บ่ทันตาย
เพราะว่าสาลามีการปล่อยสัญญาณไวไฟของโครงการ

เด็กก็เลยไปรวมตัวกันเอาโทรศัพท์มือถือไปเล่น
เพื่อที่จะรับสัญญาณไวไฟเล่นอินเตอร์เน็ตกันนะคะ
ตอนนั้นหลังจากที่ได้รู้เรื่องนี้บอกตกใจมากกับเหตุการณ์
ถือว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นในหมู่บ้านค่ะ
โดยเฉพาะมาเกิดกับกลุ่มเด็ก
เด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่นิสัยดี
โดยเฉพาะเด็กชายธนากรผู้เสียชีวิตชาวบ้านเอ็นดูกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรวจสอบพบว่าเป็นกระสุนปืนขนาด เก้า มอ มอค่ะ
ขณะที่เด็กชายวิทยาวัฒน์ที่ได้รับบาดเจ็บเล่าแบบนี้

สาลาแห่งนี้จะมีคนนั่งรวมตัวกัน

เพราะจุดนี้เปิด ไวไฟ ฟรีประมาณ นี้ครับ
ก็คือประชาโครงการ Wi-Fi ประชารัฐฟรี
วันเกิดเหตุฝนตกหนักมาก ค่ะ สวัส
ก็เลย เหลือกลุ่ม เด็กๆ นั่งเล่น ด้วยกันเนี่ยแม่นว่าซั่นย่าง มาฮอด นี่ครับผม

ทุกคนนั่งเรียงแถวหน้ากระดาน

จากด้านซ้ายมือคือติดกับตัวเขาเลยนะ
ตอนนั้นกำลังเล่นสนุกสนานกันอยู่เลย
รู้สึกเหมือนมีก้อนหินขนาดเล็ก
พุ่งตรงมาปะทะแก้มซ้าย
จนเซไปซบไหล่เพื่อนอีกคน
ของเขาเขาก็เลยผลักเด็กชายธนากรกลับไปหลังจากนั้น
รู้สึกว่ามีเลือดไหลออกมาข้างแก้ม
หันไปดูเด็กชายธนากรแน่นิ่งไปแล้วค่ะ
แต่ก็เอ๊ะแน่นิ่งไปนะแต่เอามือไปดูที่อังที่บริเวณใต้จมูก

ของเด็กชายธนากรผู้เสียชีวิต
ก็ขอให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้าย
แล้วก็ทางญาติตอนนี้ยังไม่ยอมเผาศพเด็กชายธนากร
บอกว่าเดี๋ยวรอให้คดีมันเสร็จสิ้นก่อน
ทั้งนี้หมู่บ้านนนพยอมถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ติดกับชายเขาค่ะ

ที่มีถนนเข้าออกเพียงเส้นทางเดียว
เจ้าหน้าที่บอกว่าที่จะต้องตรวจสอบมากที่สุด

ซึ่งมันไปพบข้อมูลอย่างหนึ่งว่าเป็นกระสุนของทางการค่ะ